ผลงานของนักกีฬาไทยลุ้นกันสนุก
แล้วก็สี่คูณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ

เข้าตาโดยเฉพาะสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายนะครับ

ไม้สี่ก็ยังได้ภูริพลบุญศรนะครับ
มาแซงในช่วงประมาณสักเกือบเกือบจะห้าสิบเมตรสุดท้ายนะครับ

ติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลครับ
ทีมวิ่งผลัดสี่คูณร้อยเมตรชายยังคงจัดจ้านในอาเซียนนะครับ
หลังจากที่วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นคนแรก
ทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงป้องกันแชมป์ซีเกมเอาไว้ได้ครับ
หนึ่งในไฮไลท์กรีธาทุกครั้งอยู่ที่วิ่งผลัดสี่คูณร้อย
ทีมไต้ฝุ่นชายไทยแชมป์ซีเกม ยี่สิบสี่ สมัย และแชมป์เก่า
เป็นทีมพลังหนุ่มและชุดใหม่จากครั้งก่อน
ประกอบด้วยไม้หนึ่งชยุทธคงประสิทธิ์

ไม้สามศิริพลพันแพรที่ปกติเป็นไม้สุดท้าย
แต่ขยับมาเป็นไม้สามแล้วให้ลมกรดไฟแรง

ที่เพิ่งทุบสถิติคว้าเหรียญทองวิ่ง สองร้อย เมตรซีเกมครั้งนี้

ปรากฏว่าไทยวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นทีมแรก
ด้วยเวลา สามสิบแปดจุดห้าแปด วินาที

ด้วยเวลา สามสิบเก้าจุดสองเจ็ด วินาทีเมื่อปี สองพันสิบ

ที่ทำไว้ สามสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ วินาที

ไม่ได้หยุดความสำเร็จอยู่เพียงแค่ในอาเซียนเท่านั้น
แต่หวังสารต่อความสำเร็จไปสู่เวทีนานาชาติ

เพราะพวกเราเป็นรายการที่เรา

และเราตั้งใจมากที่จะมาทำลายสถิติในวันนี้ครับ

ไม้สี่ก็กดดันไหมก็กดดันครับ

ก็มีความกดดันแต่ก็จะพยายามไม่คิดมากครับ

ส่วนทีมหญิงวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นทีมแรก
ด้วยเวลา สี่สิบสี่จุดสามเก้า วินาที
คว้าเหรียญทองสมัยที่ ยี่สิบสี่
ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ
ขณะที่จอชชัวโรเบิร์ตแอคคินสัน
ลูกครึ่งไทยออสเตรเลียวัย สิบเก้า ปี

คว้าเหรียญทองวิ่งแปดร้อยเมตรชาย

ส่วนเหรียญเงินตกเป็นของจีรายุปีนารำ
ยิมนาสติกในประเภท Floor Exercise หญิง

ทำคะแนนได้ สิบสองจุดเจ็ดร้อย คะแนน
เท่ากับริฟต้าเออร์ฟานานูทิฟี่จากอินโดนีเซีย
ทำให้ทั้งสองคว้าเหรียญทองร่วมกัน
ถือเป็นการคว้าเหรียญทองครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปี

เอาชนะทีมชาติอินโดนีเซีย สามต่อศูนย์ เซต
ในนัดที่สองด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบห้า
ต่อสิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่
โดยนัดนี้มีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

เดินทางมาให้กำลังใจติดขอบสนาม
สร้างขวัญและกำลังใจได้เป็นอย่างดี

เวียดนามนำเป็นอันดับหนึ่งมี แปดสิบแปด ทอง
ส่วนไทยอันดับสองมี สามสิบหก ทอง

รายงานจากกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม